มีเหตุการณ์ยิงกันตายค่ะที่หอพักแห่งหนึ่งที่อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวานผู้เสียชีวิตเป็นผู้หญิงอายุประมาณ สี่สิบแปด ปี
ทีนี้พอไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดที่หอพักที่เกิดเหตุ
ตัวสามีของผู้ตายเนี่ยไปดูภาพแล้วเขาก็บอกว่า
คนที่ก่อเหตุเห็นมีผู้ชายคนนึงไงมาที่หอพักเข้าไปในห้องด้วยกัน
ออกมาแบบรีบร้อนแล้วก็หายไปผู้ชายคนนี้น่าจะเป็นผู้ชายที่มาติดพันเมียเขา
คือเมียเขามีผู้ชายมาติดพันธุ์หลายคนแต่เมียเขาก็เนี่ยเขาก็อยู่กินกัน
แต่ว่าแยกกันทำงานกับสามีนะคะภาพนี้เลย
แล้วตัวสามีของผู้ตายบอกว่าอ๋อจำได้ผู้ชายคนนี้น่าจะเป็นกิ๊กเมียอะไรแบบนี้
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวานผู้เสียชีวิตคือนางสาวราตรีมีศรีอายุสี่สิบแปดปีค่ะ
ถูกยิงด้วยปืนลูกซองที่ราวนมซ้ายมีรูกระสุนสี่รูนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ไปคุยกับคนที่พักอยู่ห้องข้างไม่มีใครเห็นเหตุการณ์เลยค่ะ
แต่มีคนบอกว่าได้ยินเสียงนะเสียงดังคล้ายเสียงปืนดังขึ้นนัดหนึ่ง
ทีนี้พอไปตรวจสอบในห้องมีตะกั่วลูกปลายเป็นกระสุนปืนลูกซองสี่เม็ดนะคะ
มีอาวุธปืนลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอก
มีปลอกกระสุนปืนลูกซองซ่อนอยู่บนดาดฟ้าหนึ่งปลอก
ตำรวจชุดสืบสวนก็เลยดูภาพจากกล้องวงจรปิด
ทำให้เห็นว่าตอนผู้ตายเลิกงานนะคะแล้วกลับมาที่ห้องพัก
ก็คือช่วงเวลาประมาณหกโมงเย็น
จากนั้นผ่านไปสักยี่สิบนาทีมีผู้ชายคนนึงเดินมาเคาะห้อง
เรียกให้ผู้ตายเปิดประตูแล้วผู้ชายคนนี้ก็เข้าไปในห้อง
ไปสองชั่วโมงเวลาสักประมาณสองทุ่มได้
ผู้ชายคนนี้เดินออกจากห้องด้วยท่าทางรีบเร่งแบบเนี่ยค่ะ
ออกมาจากห้องแล้วรีบเดินออกไปเลย
ตำรวจตั้งปมในการก่อเหตุเอาไว้สองเรื่องนะคะ
อาจจะเป็นเรื่องชู้สาวเพราะว่าอย่างที่บอกว่าสามีของผู้ตายคาดว่า
นี่น่าจะเป็นผู้ชายที่มาติดพันเมียตัวเอง
หรือสองเรื่องของการขัดผลประโยชน์กัน
ทีนี้ค่ะเราส่งคุณจิรายุทธ์บุญชูนักข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปที่หอพักที่เกิดเหตุนะคะ
แล้วไปคุยกับแม่บ้านที่เขาดูแลหอพัก
แม่บ้านเขาบอกว่าคนร้ายเนี่ยเขาเคยมาเช่า
หอพักอยู่ประมาณสองเดือนเมื่อช่วงกลางปี

ส่วนผู้ตายอยู่มาประมาณแปดปีแล้วค่ะ
ซึ่งก็สนิทกันพอสมควร
ผู้ตายเป็นคนอัธยาศัยดี
ส่วนสามีของผู้ตายเพิ่งย้ายตามมาเมื่อห้าปีก่อน
วันเกิดเหตุแม่บ้านบอกว่าได้ยินเสียง
ตอนแรกนึกว่าหม้อแปลงระเบิด
เสียงดังสนั่นไปทั้งอพาร์ทเมนต์ทั้งหอพักค่ะ
ก็เลยเดินไปดูว่าเอ๊ะห้องไหนหม้อแปลงระเบิดหรือเปล่า

เคาะประตูอยู่นานนะคะไม่มีใครเปิด
แม่บ้านก็เลยเอากุญแจสำรองมาเปิดเข้าไปดู

ก็เลยแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
แม่บ้านบอกว่าไม่รู้มูลเหตุจูงใจในการก่อเหตุนะคะ
เพราะว่าหลังจากที่ผู้ชายที่อยู่ในภาพ
กล้องวงจรปิดที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยย้ายออกไป
ไม่มีใครเห็นอีกเลยไม่กลับเข้ามาอีกเลย
ส่วนความสัมพันธ์ของผู้ตายกับคนร้าย
แม่บ้านบอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขามีความสัมพันธ์กันยังไงค่ะ

พันธุ์ตำรวจเอกอนุการธรรมวิจารณ์ผู้กำกับสพดอนหัวล่อบอกว่า
หลังก่อเหตุนายสุริยาศรีภูวงอายุสามสิบหกปี
ที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยเนี่ยค่ะ
กระสุนปืนไปซ่อนไว้บนดาดฟ้าของอาคารแล้วก็หนีไปนะคะ
ซึ่งมีข้อมูลจากแม่บ้านของหอพักนี้บอกว่า
หลังจากคนร้ายเอาปืนไปซ่อน
ก็ไม่เห็นภาพคนร้ายเดินลงจากอาคาร
เพราะว่าไม่เห็นภาพว่าเดินลงมาตามบันไดปกติอะค่ะ
เพราะว่าในแต่ละชั้นเนี่ยจะมีท่อขนาดใหญ่แล้วก็เกาะได้คาดว่าน่าจะหนีลงมาทางนั้น
ผู้กำกับสพดอนหัวล่อบอกว่าตอนนี้ขอหมายสารจังหวัดชลบุรีเพื่ออนุมัติออกหมายจับนายสุริยานะคะ
เบื้องต้นแจ้งไว้สามข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะส่วนตอนนี้ยังจับตัวไม่ได้
แต่ว่ามีเบาะแสก็คือสัญญาณโทรศัพท์มือถือค่ะ
จับสัญญาณได้ที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
คาดว่าน่าจะหนีไปอยู่กับเพื่อนสนิทอยู่ตรงนั้นน่ะนะคะ
เดี๋ยวก็จะตามความคืบหน้านะคะว่าหลบหนีไปอยู่ที่ไหนยังไง
เพราะว่าสัญญาณมือถือล่าสุดไปอยู่โน่นจังหวัดสมุทรปราการ
แต่ก็ถือว่าโหดเยี่ยมมากนะฮะ นะคะ